อย่างที่บอกไปนะคะออกไปไหนก็ตามอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
แล้วถ้ามีคนเตือนคุณเวลาที่คุณลืมจริงเนี่ยก็อย่าไปว่าเขาเลยเขาเป็นห่วงตัวคุณเอง
คือจริงคุณก็ต้องขอโทษเขาด้วยนะคะที่คุณลืมเอามาเนี่ยหรือว่าคุณไม่ได้สวมใส่
คือผู้ชายคนนึงนะคะเขาไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ
แล้วก็ไปที่เดินไปที่ร้านสะดวกซื้อนะคะพนักงานเขาก็บอกว่า
ถ้าไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยเข้ามาในร้านไม่ได้นะต้องรออยู่ที่ด้านหน้าร้านนะคะ
เขาไม่พอใจค่ะแล้วเขาทำยังไงกับพนักงานร้านสะดวกซื้อ
นี่พุ่งเข้ามาต่อยเลยอะเนี่ยต่อยแบบ โหแล้วไม่เลิกด้วยนะ

ต้องมีแบบคนมาช่วยห้ามอะ
สองสามทีอะแล้วเนี่ยด้านหลังเป็นคนเสื้อดำดำเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่อยู่ในร้านเช่นเดียวกันเอาป้าแรกโดนไปแล้วก็ดึงพยายามดึงหน้าดึงตาเขานี่นะ
คือพนักงานเขาบอกว่าตบไม่พอนะพี่เขาดึงหูผมด้วยบอกแบบนี้นะคะ

ดึงหูด้านขวาแบบนี้นะคะ คนที่เอามาโพสต์นะคะก็คือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ใส่แมสแล้วฝ่ากฎฝ่าฝืนกฎระเบียบของร้าน
อยากให้ตำรวจจัดการเกี่ยวกับพรบควบคุมโรคไปทำร้ายพนักงาน
เตรียมกระเช้าสวยไว้ได้เลยคำนี้หมายถึงว่าเดี๋ยวได้ออกมาเตรียมขอโทษนะคะ
ปลหวังว่าน้องพนักงานไม่ถูกหัวหน้าตำหนินะครับ
มีอีกคลิปค่ะเป็นชายเสื้อขาวเดินเข้ามาในร้านสะดวกซื้อ
กับข้อความของพนักงานที่ถูกทำร้ายบอกว่าทุกวันนี้นะ
ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีใส่ใครทำไมมีคนมาทำกับผมแบบนี้
สิ่งที่ทำไปเป็นกฎของร้านบอกแล้วว่าไม่ใส่แมสรอข้างนอก
เดี๋ยวจะให้น้องพนักงานไปส่งของให้นอกร้านไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ซื้อ
แต่ว่าให้ไปรอนอกร้านจะซื้ออะไรเดี๋ยวให้พนักงานในร้านซื้อแล้วเอาไปให้
เขาก็บริการแล้วนะไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลย
ทำไมถึงทำกับผมแบบนี้เกินไปแล้วนะเจ็บหัวไหล่เจ็บหัวเจ็บหู
หูอื้อไปหมดครับเจ็บตัวจริงอยู่ยากมาก
ยังดีที่พี่เสื้อดำมาช่วยห้ามไม่งั้นเจ็บเกินกว่านี้อีกค่ะ